ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์ชิงทอง คนที่มาชิงทองที่ร้านแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เคยเป็นลูกค้าเก่าด้วยแต่ว่าเป็นการซื้อทองแบบไม่ได้จ่ายตังค์เขาค่ะ
คือมาที่ร้านนี้หลายครั้งจนเขามีข้อมูลแต่ล่าสุดคือมาก่อเหตุชิงทองไป
คุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดอันนี้คือหลักฐานที่เจ้าของร้านเนี่ย
เอาให้ตำรวจดูนะคะประมาณบ่ายโมงนะคะวันนี้นะคะ
ที่จังหวัดเลยก็มีการแจ้งเหตุบอกมีคนร้ายมาชิงทองที่ร้านทองพรทวีเยาวราช
สามแยกบ้านธาตุอำเภอเชียงคานตำรวจไปค่ะไปเจอกับคุณสาวลักษณ์นะคะ
เป็นเจ้าของร้านบอกคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวเราจะเห็นจากกล้องวงจรปิดนะคะอายุเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ปี
ทองรูปภัณฑ์สองบาทไปเส้นหนึ่งแหวนทองสองสลึงวงหนึ่ง
แล้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขับหลบหนีไปนะคะคนนี้เคยเป็นลูกค้าประจำที่ร้าน
เพราะฉะนั้นที่ร้านเขาจะมีรายละเอียดหมดเลยอืม
ชื่อนายอภิชาตินิ่มทองอายุยี่สิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
มีหมดเลยตำบลอะไรอำเภออะไร บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ ครับ
คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเคยมาซื้อทองแต่ซื้อก่อนหน้านี้ซื้อแบบมีลีลา
คุณนัทพงศ์คือได้ทองไปแล้วสองสลึงแล้วก็โอนเงิน
แต่โอนไม่สำเร็จอะอ่าก็คือเงินก็ไม่ไม่ถึงร้านทองครับ
ผ่านไปเจ็ดวันมาอีก นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเดี๋ยวยังกล้ามาซื้ออีกเหรอ อ่า
ใจคอนะคะมาซื้อทองรูปภัณฑ์อีกสองบาทหกหมื่นสาม
แล้วจ่ายนะคะคราวนี้แต่ครั้งนี้จ่ายเป็นการปลอมสลิป
โอ้โหแต่ละครั้ง แต่ละครั้งมาใหม่นะคะ
ทีนี้พอส่งสลิปปลอมยอดโอนเงินก็ไม่เข้าร้านทอง
ก็เลยไม่ให้ทองไปนี่ครั้งที่สองหลังจากนั้นห้าวัน
โทรมาสั่งทองอีกค่ะเอารูปภัณฑ์สองบาทเส้นหนึ่งนะ
แหวนหนึ่งวงเดี๋ยวมาเอาวันนี้ค่ะก็มารับทอง
ทำทีมาเอาทองที่สั่งไว้ขอดูหน่อยลองสวมหน่อย
พอถึงจังหวะปุ๊บเชิดไปเลยค่ะวิ่งหนีขึ้นรถมอเตอร์ไซค์
หลบหนีไปแต่กล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
ข้อมูลเขามีหมดแล้วล่ะค่ะ นะคะก็ส่งมอบข้อมูลนี้ให้กับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวก็ขอให้ตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีให้หน่อยย่ามใจเหลือเกิน
มาหลายครั้งด้วยนะคะแหมมีการพูดคุยนู่นนี่นั่น
มีการจะโอนเงินกันด้วย เนี่ยค่ะสุดท้ายชิงทองไปแบบนี้ครับ
เดี๋ยวคงต้องเจอกันตอนตำรวจจับค่ะอีกทีหนึ่งนะคะ
ไม่นานไม่นานดูทรงแล้วเพราะว่าได้ยันบ้านเลขที่เนี่ย